เรื่องนี้ต้องตรวจสอบอย่างหนักเลยนะฮะ
แล้วก็เอาฉีดให้กับประชาชนจริง
นี่คุณมีคนสนใจนะเขาไปกันทั้งครอบครัวเลย สี่พัน
และฉีดแล้วด้วย ฉีดเข้าไปในแขนเข้าไปในร่างกายแล้ว ถูกต้อง

ฉีดอะไรเข้าไปในร่างกายมันอันตรายหรือเปล่าเรื่องนี้ต้องตรวจสอบ
เพราะมีคนเขาแชร์คลิปนี้มาเหมือนแอบถ่ายอยู่ในคลินิกแห่งหนึ่ง
แล้วที่ฉันดูคลิปนะเจ้าหน้าที่ที่เขาฉีดให้

เหลือโคต้ามานี่มาจากต่างประเทศเลย

แล้วก็หยิบเข็มแทงแขนแทงฉีดไปอย่างนี้คุณ
ไม่ได้มีวัดความดงความดันอะไรเลยนะคะ

แห่งนี้อยู่ที่ตำบลวังท่าช้างที่กบินบุรีปราจีนบุรีเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
จะต้องโอนเงินเข้าบัญชีก่อนถึงจะไปฉีดได้
ครอบครัวนี้ค่ะมีพ่อมีแม่ลูกชายสองคน

จะพาไปฉีดวัคซีนก็โอนตังไปให้หกพัน
เรื่องนี้มันไปถึงหูของเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านเนี่ยเราขอใช้นามสมมุติละกันคุณผู้ชม

เธอว่าเอ๊ะมันแปลกมันแหม่งชอบกล
ทีนี้นางเสาเอเนี่ยเขาก็เป็นห่วงเพื่อนบ้านครอบครัวนี้ค่ะ

นางเสาเอก็เลยไปที่คลินิก
คลินิกนี้เป็นคลินิกการพยาบาลและการพดุงคันแห่งหนึ่ง

แต่เธอเห็นสภาพคลินิกเธอก็บอกโอ้โห

เห็นคนที่มาต่อคิวฉีดแล้วอ้างว่าถูกฉีดโมเดอร์น่า

สถานการณ์แบบนี้คนไทยมันต้องช่วยเหลือกันสิ
ไม่น่าทำแบบนี้ความน่าเชื่อถือมันอยู่ตรงไหน

เป็นเหมือนกับเข็มที่ใส่ยาแล้ว

ไม่ใช่แค่มีครอบครัวนี้สี่คนนะ

เขาก็เอาเข็มแทงแขนแทงแขนแบบนี้ค่ะ

เธอก็แอบเอามือถืออัดคลิปมาด้วย

เดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังคลิปที่เขาแอบถ่ายมาดู

ครับ เป็นใบรับรองการฉีดวัคซีนตัวไหนนะคะ นี่ไง หนูไม่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนหนูอ่านไม่ออกหนูอ่านไม่ออก

โอ้ก็เยอะอยู่นะ

จำกัดให้คนที่เขาต้องไปเดินทางไปอะไรซึ่งถือ

วันนำเข้าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือถูกต้องตาม
โอ้โห ก็ยืนยันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคุณนะโอ้โห
ใช่ค่ะ บอกว่าไอ้เนี่ยโอ้โหเป็นโมเดอร์น่าที่มีเลขทะเบียน
ที่มีหลอดการผลิตว่าเมื่อไหร่ยังไง
มาจากต่างประเทศนะแล้วเป็นใบรับรองที่มีตราของกระทรวงสาธารณสุขด้วย
ใช่ค่ะนี่ฉันอ่านข่าวนี้แล้วฉันขมวดคิ้วจังเลย

ครอบครัวสี่คนที่เขาไปฉีดวัคซีนเนี่ยนะ
เขาก็บอกว่าก็เนี่ยมีคนชวนให้ไปฉีด
ก็เลยมากันหมดทั้งครอบครัวนี่แหละค่ะ
แล้วคำถามคือหลังฉีดแล้วเป็นไง
มีอาการผิดปกติรู้สึกปวดหัวตัวร้อน

ครอบครัวนี้เขาบอกว่าก็ร่างกายก็ปกติดีนะ
ตอนไปฉีดไม่รู้ว่ามันเป็นวัคซีนจริงหรือปลอม

เขาใส่มาในกล่องพลาสติกอะค่ะ

มันแปลกมันไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
แล้วก็มีประโยคนึงผมได้ยินจากในคลิปที่แอบถ่ายนะฮะ

โอ้โห มันใช่ไหมอะ
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่กบินบุรีก็มาตรวจสอบคลินิกนี้
ถามว่าคลินิกนี้ถูกต้องหรือเปล่ามีการขออนุญาตไหม
ปรากฏว่ามีการขออนุญาตจัดตั้งคลินิกถูกต้องนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็เลยถามว่าเนี่ย
มีคนเดินทางมาฉีดวัคซีนป้องกันโควิดที่คลินิกไหม
เจ้าของบอกแบบนี้อ๋อทางคลินิกนะคะ
ยังไม่มีการฉีดวัคซีนให้กับใครเลยค่ะ
นี่แล้วไอ้คลิปนี้คืออะไรอะ
ที่ฉีดไปคืออะไรฉีดน้ำหรือฉีดน้ำเกลืออะไรเข้าไป
ก็นั่นน่ะสิทีนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุข
อำเภอกบินบุรีจะรวบรวมหลักฐาน

เพราะว่าหลักฐานฝ่ายเพื่อนบ้านที่เขารู้สึกมันแปลก

ครอบครัวที่เขาไปฉีดแล้วเขาก็ยืนยันได้
แต่ตอนเจ้าหน้าที่ไปสอบถามคลินิกคลินิกบอกยังไม่มี
เมื่อช่วงสายค่ะคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะไปที่คลินิกนี้
ก็ไปเจอเจ้าของคลินิกค่ะ
คือคนที่เขาแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของคลินิกนี่ค่ะ

ซึ่งเธอก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
คลินิกนี้เปิดมาถูกต้องนะ
มีใบอนุญาตต่างครบถ้วนเลย
แล้วปกติจะฉีดยาจะรักษาโรคทั่วไป
ทีนี้นักข่าวก็เลยถามว่าเอ๊ะคุณกุหลาบคุณกุหลาบ
คลิปที่มันออกมาเนี่ยเขาบอกว่าคลินิกของคุณกุหลาบเนี่ย
คุณกุหลาบใส่หัวค่ะบอกว่าอุ้ย ครับ
คลิปที่ออกมาเนี่ยโอ้โหตัดต่อแน่เลย

จะเห็นคนที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินรูปร่างท้วมเนี่ย
อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ภายในที่เป็นคนฉีด

ซึ่งเราพูดใหม่ดิฉันไม่รู้เป็นพยาบาลจริงหรือเปล่า
แต่คือเป็นเจ้าหน้าที่ที่คลินิก
ทีนี้ค่ะนางสาวลัดดาวันเทียนบุญ
ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวบอกแบบนี้
บอกว่าคลินิกนี้เปิดมาประมาณปีนึงแล้ว
ตัวเธอเองก็มาใช้บริการที่คลินิก
คือสรุปคุณระดาวันคนนี้เป็นคนมาใช้บริการที่คลินิกนะคะ

ใช่ค่ะก็บอกว่าก็มารักษาโรคทั่วไปปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ปวดท้อง
ซึ่งผลกระทบช่วงโควิดเนี่ยคลินิกนี้ก็เงียบไปนะ

แต่ว่าเห็นช่วงหลังมีคนมาใช้บริการมากขึ้น
ตอนรู้ข่าวจากทีวีก็เลย
มันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นที่คลินิกนี้ด้วยเหรอ
เพราะว่าคุณป้าถ้าเมื่อกี้คุณป้ารัฐดาวันบอกว่า
มาใช้บริการเท่าที่เห็นช่วงหลังนะเป็นคนหน้าใหม่
ไม่ใช่คนแถวนี้เอ๊ะมาจากไหนเออก็สงสัยเหมือนกัน
ใช่ค่ะไม่รู้ว่าจะเอาไปประติดประต่อกับเรื่องว่า
คนจะเดินทางมาจากหลายพื้นที่เพื่อที่จะมาฉีดหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้
เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบเพราะว่าเดี๋ยวบ่ายวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
สาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ย
จะส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
รวบรวมข้อมูลทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายเจ้าของคลินิก
คนที่ถ่ายคลิปมาพิสูจน์ข้อเท็จจริง
เอาจริงเราเห็นภาพจากคลิปที่คนเขาแอบถ่ายอันนี้เป็นด้านในไง
แต่ตอนนักข่าวเราไปเราก็คุยกับป้ากุหลับด้านนอก

คือพอป้ากุหลาบแกบอกว่ามันเป็นคลิปตัดต่อเราก็ยังต้องตรวจสอบเรื่องนี้นะ

เจ้าหน้าที่ต้องชี้แจงข้อมูลข้อเท็จจริงออกมาว่าตกลงเป็นยังไง
เพราะมันอันตรายตอนนี้ห่วงคนที่โดนฉีด
ว่าโดนฉีดอะไรเข้าไปถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะ